เหตุการณ์นี้ค่ะคนร้ายบุกมาถึงบ้านนะแล้วก็มาก่อเหตุมาฆ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้
ก่อนจะฆ่าคือพยายามจะข่มขืนเพื่อสำเร็จความไคร้ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายแหละ
เพราะว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
แล้วคนก่อเหตุน่ะเขามีกุญแจบ้านของคนตายอยู่นะ
งงใช่ไหมว่าทำไมถึงมีกุญแจบ้านเพราะว่าเขาเป็นอดีตพี่เขย
เลิกกับพี่สาวคนตายไปแล้วก็จริงแต่มีกุญแจบ้าน
นี่ไงจะมาเก็บเสื้อผ้าจะมาเก็บข้าวของความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ทางผู้หญิงที่ถูกฆ่าที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยววัยสามสิบ
ปีโดนฆ่าที่บ้านพักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ยนะคะ
แล้วชุดสืบสวนสพฉลุงเนี่ยก็ลงพื้นที่เป้าหมายเลย
เพราะว่าก็สงสัยแหละเป็นอดีตคนใกล้ชิดแกะรอยค่ะ
ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคือ
นายอนุวัฒน์อันมาตรอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเขาเป็นอดีตพี่เขยของคนตาย
นี่ไปจับได้นะที่บ้านพักที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนค่ะ
ทีนี้ก็คุมตัวมาเค้นสอบ
ตัวของนายอนุวัฒน์เนี่ยบอกแบบนี้เขารับสารภาพ
หลังจากที่เขาเลิกรากับพี่สาวคนตายไปได้ สามถึงสี่ เดือนแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะตัวพี่สาวคนตายก็คืออดีตแฟนเขาน่ะ

แล้วตัวของนายอนุวัฒน์ยังมีกุญแจบ้านอยู่ไง
เขาก็ย้อนกลับมาที่บ้านหลังนี้ต้องการจะเก็บเสื้อผ้า
แต่ตอนเขามาเนี่ยเขามาตั้งดึกคุณผู้ชม
มาตีหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้มาจอดหน้าบ้านไม่ได้มากดกริ่งอะไรนะ
ทำตัวลับล่อด้วยเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ไปจอดห่างจากบ้านหลังนี้ประมาณสักแปดสิบเมตร
มีกุญแจไงไขเข้าประตูหลังบ้าน
แล้วพอเข้ามาถึงเนี่ยเขาคิดดีเหรอ
ถ้าเกิดจะแค่มาเอาเสื้อผ้าทำไมถึงต้องเอาเบรกเกอร์ลง
ทำไมต้องทำให้ไฟในบ้านดับล่ะ แล้วจังหวะนั้นน่ะที่เขาแบบสับคัทเอาท์เอาเบรกเกอร์ลงเนี่ยนะ
ตัวของแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ตื่นขึ้นมาพอดีค่ะก็จะไปเข้าห้องน้ำ
ไฟไม่มีใช่ไหมก็เปิดไฟในมือถือแล้วก็เดินส่องมาจะเข้าห้องน้ำ
ทีนี้จังหวะนั้นน่ะ ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยย่องตามเข้าไปแล้วก็ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงค่ะ
ทีนี้ฝั่งตัวผู้หญิงเนี่ยก็ขัดขืนแหละโดนต่อยเข้าที่ท้องจนฝั่งผู้หญิงสลบ
แล้วก็ลงมือกระทำชำราวจนสำเร็จความไคร้คุณผู้ชม
แต่ทีนี้ตอนจังหวะที่ตัวผู้ชายคนนี้อดีตพี่เขยเนี่ยกำลังจะหนีออกจากบ้านไปเนี่ยนะ
จังหวะนั้นแหละนายอนุวัฒน์น่ะที่เป็นอดีตพี่เขยก็เลยฆ่าเลยค่ะ
และที่เอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นตอนที่ตำรวจนะคุมตัวนายอนุวัฒน์เนี่ย
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสตูลนักข่าวถามเลยถามเกี่ยวกับปมในการก่อเหตุ
สาเหตุเกิดจากอะไรคะพี่พี่โกรธอะไรเขาคะเกิดอะไรขึ้นคะพี่วางแผนมาหรือเปล่าคะ
นี่ไงคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ให้ฟังที่นักข่าวถาม คือเขาไม่ได้ตอบอะไรนะ ครับ
แต่เขาแค่บอกว่าไม่ได้มีการวางแผนแล้วก็อยากจะขอโทษผู้ตายกับสิ่งที่ทำลงไป
แปลว่าที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ห่างบ้านเข้ามาข้างในสับคัทเอาท์สับเบรกเกอร์
แล้วก็ไปก่อเหตุขืนใจอันนั้นคือเขาก็ไม่ได้วางแผนมาก่อน
อะก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการตามกฎหมายต่อไปนะคะ